แล้วมันเคยอริกันมาก่อนตั้งแต่ครับ
เมษา ช่วงสงกรานต์ อ่าฮะ

เวลาบอกแบบนี้ไม่ได้เคลียร์ใจกันสักที
จะมาดวนกันโดยใช้หมัดไง

ปั้งแบบนี้ ค่ะ ให้คุณผู้ชมดูยังกันในหนัง
โอ้โหคุณอุกอาจมากจริง
คนมาแล้วก็ถือปืนปั้งปั้งปั้งเนี่ยสิบเก้านัดที่เราได้ยินนะคะ

แล้วถามว่ายิงขนาดนี้มีใครเจ็บใครตายไหม

ชื่อว่าในเอเราเรียกแบบนี้ละกันนะ

ซึ่งเขาก็รีบนำตัวของนายเอเนี่ยส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วพอตำรวจไปตรวจสอบดูอันนี้คนนี้ในเอนะที่เป็นคนเจ็บนะ
เดี๋ยวจะมีภาพขาใกล้แล้วจะได้เห็นรูกระสุนนะคะ นั่นน่ะขาขวานั่น
โดนยิงเข้าไปแบบนี้ตำรวจไปนับดูปลอกกระสุนปืน
มมสิบเก้าปลอกอะค่ะนี่โดนยิงเหมือนกับเป็นบริเวณต้นขา
หลังเนี่ยนะคะซึ่ง ไปดูประตูตรงร้านค้าในตลาดมีรอยโดน
ยิงเต็มไปหมดเลยนะทีนี้ฝั่งคนเจ็บเองในเอนามสมมุติ
คนนี้ก็ไปแจ้งความที่สนบุคโลนักข่าวเลยไปคุยค่ะ ใน
เอเขาบอกแบบนี้คนที่ยิงผมอะสองคนนั้นน่ะก็คือสองนาง
เลิ้งกับแก่นโกบอล ใช่คนที่เสื้อดำๆอะคุณ ฉายานะ
ผู้ชมถ้าเกิดดูในคลิปเนี่ยนะคะก็คือสองส่วนเสื้อเทา
คือแก่นปมขัดแย้งมันเกิดจากอะไรอะเราไปถามในเอใน
เขาบอกว่าเอาจริงนะ รุ่นพี่อะรุ่นพี่ของแก่นเขา
มายืมรถบีเอ็มรุ่นพี่ของผม ก็จะไปเที่ยวกันไงวัน ครับ
ไหลสงการอะคิดดูสิตั้งแต่เมษาทีนี้ในรถอะนอกจากมี
รุ่นพี่ของแก่นแล้วนะ ใช่มีในแก่นกับ ที่มายืมรถไป
มีในสองนั่งไปด้วยปรากฏว่าพอขากลับเอารถมาคืนอะ
รถอะไปโดนยิงมา โอ้โหไม่รู้ไม่รู้ว่าไปก่อเรื่องที่
ไหนมาจนรถถูกยิงอะ แต่ทีเนี้ยตอนที่เขาเอารถมา
คืนเขาบอกว่าเขาพร้อมจ่ายค่าซ่อมนะ เออแต่ ครับ
ทีนี้เจ้าของรถอะเห็นรถโดนยิงก็โมโหสิเลยมีการ
โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกับโพสต์ไปบอกว่าใครที่นั่งไปแล้ว
เป็นชนวนให้ถูกยิงจะตบให้คว่ำเลยโอ้ทีนี้แก่นกับ
สองเห็นข้อความ อ้าว หมายถึงพวกกูนี่หว่าคือคิดแบบนี้ ร้อน ตัวสิฮะ
เลยนะทีนี้ก็เลย ไปเคลียร์เลย ด่าพวกเราใช่ไหมด่า
แก่นกระดาษสองใช่ไหม เลยท้ากันในโซเชียลคุณท้ากันใน
โซเชียลนะฮะ ใช่แล้วก็ท้ากันมาเกิดตั้งแต่ช่วงวันไหล
สงกรานคุณผู้ชมคิดดูด่ากันมาตลอดจนถึงเดือนพฤษภา
ทีนี้ฝั่งนี้เขาก็ทนไม่ไหวสิฝั่งที่ให้ยืมรถอะ
เพราะว่าแก่นกับสองทำไมไม่เลิกสักทีไม่หยุดสักที
งั้นมาเคลียร์กันแบบมีใช้กำปั้นป่ะล่ะ
เอาหมัดต่อหมัดเลยมาชกกันแบบลูกผู้ชายเลย
ท้ายที่สุดพอมาถึงมาตามนัดนะ

โอ้โหคุณหมัดยังไม่ได้ทันง้างเลย
โดนปั้งแบบนี้ซะก่อนนะคะ
พอเราขี่เข้าไปปุ๊บมันก็สาดออกมาเลยครับ
คือตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีอาวุธเข้าไปใช่ไหม ใช่ไม่มีครับ
เขาเหมือนมีการโพสต์ว่าเราก็ยิงสวนเขาเหมือนกัน ไม่มีนะครับ

ใช่ใช่ครับเพราะว่าพวกนั้นก็รู้จักรู้จักกันหมดครับ
โอ้ยทีนี้คุณผู้ชมหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะ
ตอนที่ยิงปั้งเนี่ยพอก่อเหตุแล้วเขาหนีค่ะ
แต่มันมีความเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กไง
เขียนเอาไว้บอกว่าไหนตกลงกันแล้ว
ถ้าเกิดไม่มีใครตายจะไม่แจ้งความไง
นี่คือโพสต์ของนายแก่นนะ
ใช่ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อ
พอมันมีเรื่องเป็นข่าวมาฝั่งแก่นเองเขาก็ไม่พอใจไง
ตำรวจเตรียมขออนุมัติหมายจับทั้งคู่แล้วนะ
ทีนี้มาดูความคืบหน้าหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าเราไปสอบถามผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดค่ะ
พลตำรวจตรีมานพมานพสุคนธนพัฒน์
ก็บอกว่าตอนนี้นะนะฝ่าย สืบสวนรู้แล้วนะครับ
เบาะแสของแก่นกับสองอะและเตรียมจะไปขอหมายจับแล้ว
ท่านบอกว่าท่านยังไม่อยากเปิดเผยเยอะ

ลองฟังเสียงทางด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดหน่อยค่ะ วันนี้นะคือขอรวบรวมพยานหลักฐานคือจุดที่ เกิดเหตุกล้องมันไกล แต่ว่าในเชิงข่าวลึก ๆในเชิงข่าวลึกๆมีบางคนในกลุ่มนั้นที่จำอืม ครับครับ อืม
ได้อะไรเงี้ยในเชิงข่าวลึกๆเรารู้ว่าเป้าหมายแล้วเราเรียกว่าเป้าหมายกันดีกว่าอย่าเพิ่งบอกเป็นเป้าหมายของผู้ต้องสงสัยอย่าเพิ่งระบุแต่จริงๆแล้วสืบบอกว่าเชื่อ
เบื้องต้นนะคือฝั่งนึงเนี่ยมันน่าจะมี
เหมือนมีอาวุธพร้อมที่จะรู้อะไรอย่างเงี้ยว่าจะถูกลุยอะไรเนี่ย

แต่ว่าไม่ได้รับการสืบทราบไม่ได้มีเสียงอาวุธปืน

นี่ไงคุณผู้ชม ทางด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาล เออครับ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องปืน
บอกแบบนี้บอกว่าฝั่งที่ถูกยิงเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงปืนจากฝั่งที่ถูกยิง
อาจจะไม่มีการยิงสวน

ที่โดนเจาะเข้าที่ต้นขาหลังอะเนาะ
ส่วนชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเขากลัวนะเมื่อคืนเขาหวาดภาวะกันหมด

คุณถ้าเกิดว่าคุณนอนอยู่แล้วคุณได้ยินเสียงปืนรัวมา
แบบสิบเก้านัดยี่สิบนัดคุณจะออกมาดูเหรอ
เขาก็กลัวไงกลัวว่าออกมาแล้วจะเจอลูกหลง
เพราะว่ามันมีรอยกระสุนตรงประตูเหล็กหน้าบ้านของชาวบ้านด้วย

อันนี้อันนี้เป็นชาวบ้านที่เขาบอกนะว่าเนี่ยร้านข้าวเนี่ยแหละได้ยินเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนสิบนาทีแล้วเห็นไหมรอยกระสุนอยู่ตรงป้ายเนี่ย แล้วก็ตรงประตูเหล็กก็มีรอยกระสุนตอนที่ตำรวจ
ไปตรวจสอบเนาะโอ้น่ากลัว ใช่ดีไม่โดนชาวบ้านเป็นอะไรไปนะคะ